วันนี้มีคำตอบชัดเจนมากไม่รู้จะชัดเจนกว่านี้ได้ยังไงแล้วนะคะ
หลังจากที่ ทุกคนได้รู้จักครูกายแก้วจากที่มีการเคลื่อนย้ายรูปปั้นจนไปติดสะพานใช่ไหมคะ
แล้วก็มีตัวแทนพุทธศาสนิกชนคณะราษฎรไทยแห่งชาติไปยื่นหนังสือ
ให้คุณชัชชาติผู้ว่ากทมและผู้บริหารโรงแรมเนี่ยย้ายรูปปั้นครูกายแก้วออกจากพื้นที่
เพราะหลายคนก็มองว่ามันไม่ตามหลักพุทธบ้างล่ะหาที่มาที่ไปไม่ได้แล้วก็ดูแล้วน่ากลัว
คือเขาก็พยายามไปพูดคุยแล้วก็สอบถามถึงที่มาที่ไป

ก็เริ่มต้นมาจากอาจารย์สุชาติแล้วก็ลูกก็มาสร้างต่อใช่ไหมฮะ
ความจริงก็มีอยู่หลายพื้นที่นะครับแต่ว่าที่ใหญ่ที่สุดคือตรงนี้นะครับ

ซึ่งลูกของอาจารย์สุชาติที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของเทพต่างเนี่ย

บอกว่าอาจารย์สุชาติเนี่ยเคยฝันเห็นครูกายแก้ว
ตอนที่มีพระทุดงเคยไปทุดงแถวภาคเหนือแล้วก็ มอบเหรียญอะไรมาให้อย่างนี้นะครับ
สุดท้ายก็มาเป็นตรงนี้แล้วทางโรงแรมแห่งนี้เนี่ยช่วงโควิดเนี่ยประสบปัญหาหนักมาก

เขาก็ต้องการฟื้นฟูต้องการสิ่งที่จะมาช่วยแบบเรื่องของจิตใจด้วย

ก็เลยสร้างกันขึ้นมา

แล้วนำมาตั้งที่นี่ วันแรกที่บรรทุกใส่รถมาจากนครปฐม ติด สะพานลอยแถวรัชดา
ใช่เพราะว่ารูปปั้นใหญ่มากจริง

จนต้องปล่อยลมยางรถแล้วก็เพื่อให้รถมันต่ำลงแล้วก็เลื่อนผ่านเคลื่อนผ่านไปได้

ซึ่งทาง ผู้ที่เขาสร้างเขาบอกว่าสงสัยจะเป็นบารมีของครูกายแก้ว

พอเคลื่อนไปตั้งที่โรงแรมเนี่ยโอ้โหคนรู้ข่าวที่นี่มากราบไหว้บูชาทำพิธีบวงสวงกันแบบเยอะแยะเลย

แต่เขาบอกว่าครูกายแก้วเนี่ยเป็นอสูรอสุรเทพ
ไม่ใช่อสุรกายและไม่ใช่เทพ

แต่ผู้ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านเทพหรือว่าพุทธศาสนาก็บอกว่าไม่เคยมีปรากฏอะไรเลยนะฮะ
ถึงขั้นทีแรกมีการกล่าวอ้างว่าครูกายแก้วเนี่ยเป็นครูของกษัตริย์แห่งกัมพูชา
กัมพูชาเขาก็ออกมาบอกว่าไม่มี
ไม่มีรูปในนครวัดนครธมอะไรไม่มีทั้งสิ้น

เอาเป็นว่าลูกของอาจารย์สุชาติที่ปั้นที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคืออาจารย์สุชาติเนี่ย
ครูสุชาติเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่มีประวัติที่ไหนไปพูดกันเองทั้งนั้น
สร้างมาตามความฝันของอาจารย์สุชาติ
ก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันว่าไม่ได้รู้เรื่องการจัดตั้งครูกายแก้วอะไรเอ่ย
แล้วก็จะขอให้ย้ายออกจากพื้นที่ด้วย
เพราะว่าหลังจากที่มีสภาศิลปินหรือว่ากลุ่มชาวพุทธเข้าไปยื่นหนังสือกับทางกรทม
เขาบอกเอาล่ะเขาเข้าใจว่าเป็นที่เอกชนแต่มันอยู่ริมถนน

มันไม่ใช่เทพที่มันมีที่มาที่ไปที่จะเคารพบูชาแล้วดูแบบสวยงามแล้วดูแล้วชื่นใจ
หรือ เห็นแล้วแบบคือบางคนเขาบอกเขาเห็นแล้วเขากลัว
แล้วขับรถผ่านเดินผ่านแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาแล้วไปเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมไทยการกราบไหว้บูชาของไทยเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่

แล้วมีคุณไพโรธบอกนี่เป็นเจ้าของโรงแรมนะ
ถือหุ้นตั้งแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เรื่องเอามาตั้งได้ไงให้เอาออก
วันนี้ทางฝั่งของโรงแรมเขาเลยบอกเขาต้องแถลงในมุมของเขาอีกมุมหนึ่ง
จดหมายด่วนหาสื่อเลยนะคะขอแถลงค่ะ
เป็นคุณชาลีนพวงศ์ณอยุธยาเลขานุการประธานกรรมการบริหารตัวแทนผู้บริหารโรงแรมนะคะบอกว่า
การจัดตั้งครูกายแก้วเนี่ยอยู่ภายใต้การบริหารของผู้บริหารใหม่คือคุณชาญตุลยาพิสิทธิ์ชัย
คุณไพโรธเนี่ยเป็นอดีตเจ้าของเพราะว่าถูกสารสั่งฟ้องล้มละลาย
คุณชาเนี่ยเป็นคนเข้ามาทำแผนฟื้นฟูตอนนี้อยู่ระหว่างการรอคำสั่งสารในการเป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูในครั้งนี้นะคะ
เขาบอกพื้นที่ด้านหน้าโรงแรมเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดให้อาจารย์หน่อยสมสฤษดิ์เช่าทำสัญญาแบบระยะยาว
กี่ปีรู้ไหมคะ ยี่สิบปี กี่ปีฮะ ยี่สิบ
คิดค่าเช่ารายเดือนเดือนละสองแสนค่ะครับปีนึงก็สองล้านสี่แสนบาท
พื้นที่ตรงนั้นก็เลยเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าเขาจะทำอะไรก็ได้ค่ะ
อาจารย์หน่อยคือลูกของอาจารย์สุชาติ
ถูกต้องจะบริหารจัดการจะเอารูปปั้นมาวางหรือจะเอารูปปั้นออกนั่นเป็นสิทธิ์ของอาจารย์หน่อยคือสิทธิ์ของผู้เช่าโรงแรมก้าวก่ายไม่ได้

ถูกต้องการจัดตั้งครูกายแก้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็ปรับฮวงจุ้ยด้วยให้ธุรกิจมันเจริญเติบโตให้พ้นสภาพหนี้สิน
อาจารย์หน่อยก็เสนอเงื่อนไขขอแบ่งเช่าพื้นที่เกิดโรงแรมให้ไปย้ายครูกายแก้วออกและยกเลิกสัญญาก่อนเนี่ยก็จะถูกดำเนินการปรับตามเงื่อนไขเหมือนกัน
และการแบ่งเช่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นรายได้ที่โรงแรมจะเอามาแก้ไขปัญหาแล้วก็บริหารธุรกิจต่อไปได้ด้วย อ่า
ทีนี้หลังจากที่รู้ปัญหาความไม่สบายใจของประชาชนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะคะโรงแรมบอกว่าเดี๋ยวจะสร้างโดมปกปิดพื้นที่ตั้งรูปปั้นครูกายแก้วละกัน เออ แล้วจะทำยังไงอะ
ซึ่งก็เป็นโครงการที่ผู้เช่าต้องดำเนินการปรับปรุงพื้นที่แหละ เบื้องต้นมีการเสนอโครงการมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านมาแล้ว

แต่หลังเสนอโครงการมาเนี่ยคุณชาญผู้บริหารใหม่
ก็ช่วยเหลือเงินจัดทำโครงการไป ยี่สิบ ล้านแล้ว
เชื่อว่าน่าจะลดความวิตกกังวลของพี่น้องประชาชนบางกลุ่มได้

เวลาผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่เห็นแบบชัดเจนอย่างนี้
ใช่ ก็ฝากถึงคุณไพโรธ

อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่ตอนนี้ถูกศาลสั่งฟ้องล้มละลายใช่ไหมคะว่า
การออกมาเคลื่อนไหวให้ข่าวที่กระทบกับการบริหารธุรกิจแบบนี้เนี่ย
มันไม่เป็นผลดีกับตัวธุรกิจแล้วก็ตัวคุณไพโรธเองนะ
คือเอาจริงถ้าธุรกิจเคลียร์หนี้สินได้เนี่ย
คุณไพโรธเองก็จะไม่ถูกฟ้องล้มละลายด้วย
ความเป็นธรรมว่าไอ้การที่คุณไพโรจน์ให้ข่าวแบบนี้มันไม่ได้ พนักงานไม่มีเงินเดือนนะคุณไพโรจน์คุณชาญต้องมารูดบัตรเครดิตแล้วจ่ายเงินเดือนพนักงานในภาวะโควิดนี่คือเป้าหมายที่เราอยากให้คนมาท่านจะเห็นว่าที่สี่แยกห้วยขวางอาจารย์หน่อยก็คนเป็นเป็นคนไปตั้งเนาะศาลก็มีเจ้าพ่อไก่มีครูไก่แก้วเหมือนกันอยู่ข้างในคนก็ไปมากันเต็ม
เราอยากเห็นตรงนี้ครับรัชดาตรงนี้มีคนเยอะแล้วก็พลาซ่าเกิด
พอพลาซ่าเกิดมีคนเรามีค่าเช่าเข้ามาอีกเดือนเป็นสิบล้านเนี่ย
มันก็จะทำให้ทุกส่วนมันดีขึ้นแล้วชำระหนี้ได้
อันนี้อยากขอความเห็นใจว่านี่คือแผนที่ผู้บริหารจำเป็นต้องดำเนินการ
เพราะนั่นคือสิทธิ์ของผู้เช่าหรืออาจารย์หน่อยเต็มกำลังเลย
เพราะว่ามีการทำสัญญาเช่าพื้นที่ตรงนั้นระยะยาว ยี่สิบ ปีไปแล้ว
และการที่นำครูกายแก้วมาตั้งตรงนี้นอกจากปรับฮวงจุ้ยแล้ว
ก็เป็นแผนในการบริหารธุรกิจที่จะทำให้เกิดความคึกคักที่คนจะเข้ามาบูชาเข้ามากราบไหว้
แล้วเกิดเป็นรายได้หมุนเวียนที่จะนำรายได้เข้าสู่โรงแรมได้
เพราะเขาบอกว่าครูกายแก้วเนี่ยทางฝั่งของคนจีนเองก็หรือว่าฮ่องกงเองก็มีคนที่เขาเคารพนับถือศรัทธา ค่ะ
แล้วนักท่องเที่ยวของเขาที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยก็จะเน้นชาวจีน ไม่ได้เน้นคนไทยอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ
คุณจตุรงจงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาก็บอกว่า
คือการที่จะให้ครูกายแก้วตั้งอยู่ในพื้นที่โรงแรมเนี่ยผู้บริหารก็ต้องทำการบ้านให้ดีนะ
วิธีการนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่าทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่ของเอกชน
แล้วเขาก็ทำเพื่อฟื้นฟูกิจการของโรงแรมให้ฟื้นกลับขึ้นมาได้
คือก็อย่างที่ทางโรงแรมชี้แจงว่าโรงแรมจะได้ประโยชน์พนักงานร้านค้าก็ได้ประโยชน์ไปด้วย
ส่วนเซียนพระจะได้ประโยชน์ด้วยไหมเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าครูกายแก้วจะได้รับความนิยมอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า
การที่ซื้อมาแล้วจะไปต่อได้เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเออคนคนทางกรรมการสมาคมพระเครื่องและพระบูชาไทยเนี่ยท่านจะให้ไปต่อหรือเปล่า
แล้วท่านมองว่า รุ่นแรกไปต่อได้มีราคาถือไว้ได้เงี้ยมันก็โอเคธุรกิจนี้ก็จะไปต่อได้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

คือถ้ามองในแง่ของธุรกิจมันก็เหมือนกับแผนฟื้นฟูธุรกิจของเขาใช่ไหม
แล้วก็เกิดเป็นการแบบแลกเปลี่ยนเงินซื้อขายของคนคึกคัก
รูปปั้นไอ้ไข่หรือรูปปั้นอะไรอย่างนี้ที่คนจะเข้ามาเยอะ
แต่อันนี้เขาสร้างเป็นครูกายแก้วมันก็จะมีเรื่องของความเชื่อเข้ามา
การซื้อของ มันก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มเติม

เขาบอกบางคนขนลุกอะมันดูแล้วมันมันดูน่ากลัว

เวลาขับไปขับมาก็จะไม่เห็นอย่างนี้ใช่ไหม